มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ครับอาจารย์ครับ สวัสดีคุณหนุ่มมดดำ
อาจารย์ ช่วงนี้แน่นอนว่าเศรษฐกิจไม่ดีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยได้ครับว่าไง
มีวิธีการทำบุญอะไรที่มันจะเป็นการสร้างบารมีให้ได้เยอะ
หนึ่งบุญของชาวพุทธเนี่ยมันก็คือบุญที่เรียกว่าบุญกริยาวัตถุสิบประการ
หมายถึงว่าถ้าคนไม่ทำเนี่ยมันก็จะไม่คุ้นนะคุณหนุ่มใช่ไหม
คนไม่เคยตักบาทมันก็ไม่คุ้นตักบาท
คนไม่เคยไปวัดก็ไม่คุ้นไปวัด
มันก็ จะทำสักครั้งมึงมีคนทักแล้วก็บอกเออไปสะดอกเคาะอย่างเงี้ย
คือว่าเดี๋ยวนี้มันวิธีการทำบุญมันผิดไปหมดเลยการสร้างบารมีก็ผิดไปหมดเลย
การทำบุญไม่ได้หวังจะรวยนะ อานิสงส์ของบุญอาจจะใช่นะ
แต่การทำบุญเบื้องต้นคือความสุขจำไว้เลยการทำบุญต้องมีความสุข
เขาบอกอย่างนี้ วัดมีทุกอนูของกรุงเทพมีทุกอนูของประเทศไทย
แต่โรงพยาบาลซึ่งคนจะเกิดคนจะตายต้องใช้โรงพยาบาล
ทำไมคนไม่เอาเงินที่จะทำบุญสร้างพระสร้างเจดีสร้างวิหารไปสร้างโรงพยาบาลกัน
ในทางพุทธศาสนาไม่ถือว่าเกาะเกินดอกออกผล

วัดเป็นที่สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมบำเพ็ญสมาธิ
มันเป็นที่ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขสงบ
แต่การทำบุญกับโรงพยาบาลคือการอนุเคราะห์สงเคราะห์คนขาด
แต่วัดนั้นมีความเป็นพุทธสถานสำคัญที่เป็นศูนย์กลาง
ในการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาปฏิบัติ
ที่สำคัญของการมันเป็นหัวใจของการที่จะเป็นที่ทำให้เกิดบุญ
ในทางพัฒนาเจริญงอกงามภัยบูลมันแล้วแต่อุปนิสัยของแต่ละคนว่า
เราจะมีดวงจิตศรัทธาต่อวัดต่อพระหรือจะอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อผู้ยากไร้
มันแล้วแต่จิตคน แต่ทีนี้เนี่ยนะฮะที่เขามีความเชื่อกันว่า
เวลาทำบุญเนี่ยต้องบอกบุญนะฮะอย่าทำคนเดียว
ถ้าบุญหนักเกินไปเนี่ยมันมันจะไม่ดี
ความตายเนี่ยพุทธองค์ได้ตรัสว่าเป็นของไม่แน่นอน
ความตายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ทีนี้ การสร้างบุญ เราควรบอกบุญใช่
แต่บางทีบอกบุญ มันก็ถูกล้อหรือถูกว่าว่าเอาหน้า
กลับเอามาเรื่องมารบกวนเขา
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันก็เป็นเครื่องทดสอบคนที่สร้างบุญเหมือนกันนะ

การที่บุคคลจะตายไม่ใช่แปลว่า เป็นการที่สร้างบุญมากครับ
หรือไม่มีบุญแล้วจึงตายมันถึงที่ตาย
คือบางคนก็บอกถ้าแบบไม่บอกบุญเราทำบุญคนเดียวอย่างเงี้ย บุญมันหนักไป

คุณหนุ่มสังเกตไหมว่าคนทำบุญส่วนใหญ่เนี่ยที่ทำบุญเยอะส่วนมากจะเป็นคนอยู่ในวัยไหน

ส่วนใหญ่ของคนที่เขาทำแบบเยอะเนี่ยนะคือส่วนมากคนแก่
ที่แบบเออฉันจะจะตายแล้วเงินทองก็เหลือเยอะแยะลูกเต้าก็พร้อมหมดแล้ว
ฉันเลยเอาเงินทุ่มสร้างโบสถ์แล้วสร้างคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่าไปถ้าเราคิดอย่างนั้นเราจะกลัวการทำบุญและกลัวการไม่บอกบุญ
การทำบุญเองกับการบอกบุญบุญอันไหนเยอะกว่ากันอาจารย์
มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันมันเกี่ยวข้องว่าถ้าเราบอกบุญแล้วเราเป็นผู้ทำหรือไม่
หมายถึงว่าถ้าเราเป็นต้นเป็นประธานแล้วเราบอกบุญคือหมายถึงว่าเราจะสร้างหอระคังอันนี้มันใช้เงินสามแสน
เรามีอยู่สองแสนแล้วเป็นต้นเป็นประธานเลยแล้วโอนเงินเข้าบัญชีวัดแล้ว
แล้วบอกนี่แหละโอนเข้าบัญชีเข้าวัดแล้วนี่ใบอนุโมทนาบัตรวัดยังขาดอีกแสนนึงครับขอเรียนเชิญไปร่วมกับบริจาคที่วัด
อย่างนี้มันมันไม่ได้เสียหายเลย คือธุระภาระเรารับเป็นหลักแล้วที่เหลือให้คนอื่นที่เป็นแฟนคลับสายบุญมาร่วมบุญกับเรา
อย่างนี้บอกบุญได้แต่ไม่ใช่ว่าเออบอกบุญชาวบ้านบอกบุญก็ไปทั่วเลยแต่ตัวเองไม่ทำอะ
แล้วอย่างเช่นพวกการสร้างพระล่ะฮะ การสร้างพระเขาบอกถ้าสร้างพระนี่แบบโอ้โหสร้างอยู่คนเดียวก็ไม่ดีเหมือนกัน
การสร้างพระปฏิมาเนี่ยมันไม่ใช่สักแต่ว่าเอาคติความเชื่อในการสร้างพระแน่นอนการสร้างพระย่อมดีกว่าการไปสร้างบาปหรือไปทำอะไรอยู่แล้ว
เพราะพระให้เป็นที่ไว้คนไว้กราบไหว้สักการะแล้วนึกถึงพระเจ้านึกถึงธรรมของพระเจ้าทั้งคนพุทธและคนนอกศาสนาพุทธในภายภาคหน้าที่เขาจะเปลี่ยนมาเป็นพุทธ
ทีนี้ประเด็นสำคัญคือว่าการสร้างพระ มันก็ไม่ใช่ว่า นึกจะสร้างก็สร้างมันควรจะศึกษาไม่ว่าศิลปะประวัติศาสตร์ของพระสุโขทัยเป็นพุทธรูปเชิงลีลาอยุธยาพุทธรูปอะไร
ถวายพระที่วัดแล้วบอกว่าสร้างพระพระก็บอกว่าพระพระที่วัดมีเยอะแล้ว
ก็ใช่ไง คืออันนี้มันไม่ค่อยได้เลยหรอก
มันยังมีวัดกันดาลมันยังมีที่ที่แบบ
ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ ถูกต้องหรือบางทีการสร้างพระนั่นน่ะ
พระนั้นมันเป็นเครื่องระลึกนึกถึงธรรมะของพระองค์นั้นเช่น
สร้างพระสารีบุตรระลึกนึกถึงธรรมะของของพระสารีบุตรใช่ไหม
เพื่อระลึกนึกถึงบารมีนึกถึงประวัติของท่าน
หรือจะสร้างอริยบุคคลเช่นอนาถาบินทิกาเศรษฐี
เพื่อลึกถึงว่ามหาทานยิ่งใหญ่ที่ท่านเคยสร้างเชตะวันมหาวิหาร
เสียสละบริจาคมันไม่ใช่แค่สร้างแต่ศักดิ์ว่าสร้าง
คนสร้างมันต้องมีศรัทธาและรู้รากแห่งการสร้างสิ่งนั้น
แล้วจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะช่วยสร้างวัดสร้างหมด
เขาบอกอย่าช่วยที่เหมือนกับขาดแต่ให้ช่วยที่ไม่มี
คือถ้าขาดเนี่ยเขายังมีอยู่ แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย
คุณจะต้องหยิบยื่นทันทีอย่างคุณพระดำเนี่ยไปวัดแห่งหนึ่งกับผม
วัดยางใหญ่ พระเนี่ยไม่มีฐาน ไม่มีอะไรเลย เออ ไม่มีอะไร
อย่างนี้เขาบอกโอ้โหต้องช่วยกันเต็มที่เลยอย่างเงี้ย
อันนี้ดีมากอันนี้สุดยอดเลย อืมคือเรื่องนี้มันอัศจรรย์
ดำก็คงจะเคยเพราะถึงเรามันคนอื่นจะคิดว่าเรามีเงิน
แต่เราก็เป็นเงินหมุนถูกต้องไหมเราทำธุรกิจมันก็มีเงินหมุน
อาจารย์ก็ไปเจอวัดวัดหนึ่งชื่อวัดป่าปานอุทิศวนารามอยู่อุดรธานี
ไม่มีพระประธาน ปรากฏว่าตอนนั้นก็มีหนี้มีสินแล้ว
บอกหลวงพ่อครับจะสร้างหลวงพ่อจะสร้างพระผมปรณารับรับเป็นเจ้าภาพ
ร่วมกับชาวบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะเอาทองคำมาให้เก้าบาทหล่อ
เอาเงินมาให้ก็เก้ากิโลเราก็หาจนได้แล้วก็ไปหลอมหล่อ
แล้วมันก็คือนี่คือพลังอย่างยิ่งใหญ่เลยนะมันเป็นพลังบุญเท่านั้น

ยิ่งมีแล้วเขามีความตั้งใจจะสร้างให้ดี
นั่นแปลว่าศรัทธาของเราบริบูรณ์ด้วย

คนทำบุญเยอะทุกวันนี้บางคนเอาทำ

ไอ้บุญพวกเนี้ย มันช่วยลบล้างบาปได้ไหม ไม่ได้
มันการทำบุญหรือการสร้างทานมันต้องเกิดเหตุว่าหนึ่งผู้กระทำ
เป็นผู้ที่มีดวงจิตศรัทธาแต่อีกข้อหนึ่งสำคัญ
ปัจจัยที่ทำบุญโดยบริสุทธิ์หรือไม่ขโมยเข้ามามันเป็นปัจจัยไม่บริสุทธิ์
ค้ายามาทำเรื่องผิดกฎหมายยักยอกมามันไม่บริสุทธิ์
หรือประชาชนทั่วไปสองสิ่งที่จะกระทำ
บริสุทธิ์หรือไม่สามผู้รับมีศีลครบหรือไม่
อืมพระสงฆ์บางรูปศีลไม่งามทำไม่งาม
เราไปทำมันก็ไม่เกิดความเจริญเติบโต
เขาจึงไม่ได้วัดบุญที่ปริมาณเงิน

สิ่งที่ทำที่ตัวเราจะมากจะน้อยไม่เป็นไร

คือยิ่งทำกับพระผู้เป็นพระอริยสงฆ์มากเท่าไหร่นะ

เรื่องราวเด็ดหรือมีคำถามอะไร
เรื่องราวของคุณคุณอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง

วันนี้นะครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเสนอนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ
อยู่ที่สิทธิ์และจิตใจของคุณเองเลยนะครับ